คุณผู้ชมครับมาเริ่มติดตามข่าวสารกันกับชัดข่าวเที่ยงครับ
ในวันนี้ทางด้านของประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
บุคลากรร่วมบำเพ็ญกุศล
บำเพ็ญพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ
เพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบ๑ปี
วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ขณะที่กองทัพอากาศก็จัดพิธีบวงสวงพระเมรุมาตรจำลองที่สนามกีฬาทูปะเตมีครับ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศครับ
เป็นประธานในพิธีบวงสวงพระเมรุมาตรจำลองที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี
พร้อมนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศและก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่ครับ
เพื่อจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย
โดยผู้บัญชาการทหารอากาศเปิดเผยว่า
พระเมรุมาตรจำลองที่บริเวณสนามกีฬากองทัพอากาศ
ขณะนี้ดำเนินการจัดสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เหลือเพียงการเก็บรายละเอียดตกแต่งและปรับภูมิทัศน์ให้เรียบร้อยสมพระเกียรติ
ก่อนส่งมอบพื้นที่และจะมีการซักซ้อมเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่เข้ามาบริการประชาชน
ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งประเมินว่าจะสามารถรองรับประชาชนได้กว่าหนึ่งแสนคน
ทางนี้ได้เตรียมการอำนวยความสะดวกกับประชาชนที่เดินทางมาร่วม
ถวายดอกไม้จันทร์ทั้งการรักษาความปลอดภัย
การจราจรการให้บริการทางการแพทย์
จุดพักคอยรวมไปถึงรถสุขาเคลื่อนที่
พร้อมสั่งให้กรมพลาธิการทหารบกขอไปครับ
พร้อมสั่งให้กรมภาลาธิการทหารอากาศจัดบริการอาหาร
เพื่อรองรับประชาชนด้วยนะครับ
ตรวจจับโดรนที่ไม่ได้มีการลงทะเบียน
ในช่วงงานพระราชวิธีว่า
เพื่อติดตั้งพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์
แล้วก็วางยามอากาศในพื้นที่รอบท้องสนามหลวง
ซึ่งผู้ที่จะสามารถขึ้นบินโดรนได้นั้น
จะต้องมีการลงทะเบียนไว้กับกศธชและกศธโทรคมนาคม
และจะต้องเป็นโดรนที่ถูกกฎหมาย
และใช้ในการถ่ายภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหว
ประกอบการทำข่าวเท่านั้นครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการ

เพื่อถวายพระราชกุศลครบ๑ปีวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในวันที่สิบสามตุลาคมนี้ โดยช่วงเช้าได้ถวายเครื่องไทยธรรม
พระสงฆ์พร้อมทอดผ้าไตรสิบไตรแด่พระสงฆ์สิบรูป
ก่อนที่จะทำบุญตักบาทพระสงฆ์สิบเก้ารูป
จากนั้นประธานปปชและกรรมการปปช.
ได้นำต้นดาวเรืองมาประดับที่บริเวณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ